เอากำลังใจช่วยกวางป่ากันหน่อยนะหลงป่าพัดหลงออกมานอกป่าไปเจอรถชน
โอ้โหจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
กู้ภัยก็เข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาล
ธรรมสมาคมบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งมาว่ามีกวางถูกรถชนจนบาดเจ็บนะครับ
ถนนสายหนองชากหัวกุญแจนะครับ
ใกล้กับวัดเนื่องจำนงหมู่ที่สาม
ตำบลหนองชากนะฮะก็รุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับสายตรวจของหนองชากด้วยนะครับ
ก็ไปพบกวางตัวใหญ่นอนอยู่บาดเจ็บ
น้ำหนักมันก็ประมาณสักห้าสิบกิโลกรัมได้นะครับ
น้ำตาลเพศผู้แล้วก็มีประชาชนที่พบเห็น
นำเชือกไปผูกเอาไว้กับต้นไม้ข้างทางก่อน

จากการตรวจสอบพบว่าที่บริเวณขาด้านซ้าย
บาดเจ็บนะไม่สามารถจะเหยียบลงพื้นดินได้เลย
และบริเวณหลังก็เป็นแผลถลอกเป็นทางยาว
วางตัวนี้ก็แน่นอนครับอาการตื่นตกใจมาก
ก็ดิ้นทุลนทุรายแบบนี้แหละครับ
ก็ต้องเอาผ้าปิดตามันเพื่อป้องกันไม่ให้มันตกใจ
หลังจากนั้นก็ช่วยกันนำเอาเชือกมัดขาไว้
แล้วก็รีบนำตัวมันขึ้นรถ
แล้วก็ไปรักษาต่อที่สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำ
เขตพื้นที่บางพระอำเภอศรีราชา
ต้องพันแบบนี้นะไม่งั้นมันดิ้นจับไม่ไหวนะครับ
จากการสอบถามไม่มีใครเห็นว่ากวางนั้นถูกรถคันไหนเฉียวชน
แล้วกวางก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของด้วยนะครับ
คาดว่ากวางตัวนี้ก็อาจจะเป็นกวางป่าแล้วครับ
จากภูเขาลงมาหากินแหล่งน้ำหาอาหารกิน
แล้วก็พัดหลงเดินข้ามถนนจนถูกรถชนบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ